สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องของทีมชาติไทยกับความเคลื่อนไหวของชุดใหญ่ในการเดินทางไปแข่งขันสี่เส้าที่ประเทศจีนนะครับ
ชัยนาครับครับ ก็แน่นอนครับรายการนี้เราทราบข่าวกันแล้วว่าเป็นรายการ
แต่ว่าทีมที่อุ่นเครื่องถือว่ามีคุณภาพใช้ได้เลยครับ
เพื่อดูฟอร์มของผู้เล่นแต่ละคน
โดยเฉพาะในกลุ่มที่เล็งไว้ก่อนจะส่งชื่อเบื้องต้นประมาณสามสิบคน
โดยที่ยังไม่มีการประกาศต่อสื่อมวลชน
เนื่องจากว่าระยะเวลาที่จำกัด ต้องเลือกนะครับไปที่เกมแรก
ผสมผสานกับแข้งหน้าใหม่บางคนครับ
ทีมไทยจะประเดิมสนามพบกับจีนนะครับ
โปรแกรมล่าสุดที่ออกมาในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
เวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสามสิบห้านาทีตามเวลาไทยขออภัยครับ
แล้วก็อีกคู่หนึ่งอูสเบคิสถานจะพบกับอุรุกวัยในวันที่ยี่สิบสองมีนาคม

แข่งขัน ยี่สิบห้า มีนาคม สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที

ในเวลาบ่ายสองสามสิบห้านาทีครับ
อาจจะย้ายจากถิ่นลีโอสเตดียม
โดยมีกระแสข่าวลือว่าทั้งแบงคอกยูเนเต็ดแล้วก็เมืองทองนะครับ
ได้แข้งรายนี้ไปร่วมทีม
แล้วว่าธนบูลจะไม่ย้ายทีมอย่างแน่นอนครับ
จากว่านักเตะคนนี้ยังอยู่ในแผนการทำทีมของตัวเอง

และนักเตะเองก็ยังมีความสุขกับทีมด้วย
ธนบูลนั้นพลาดการลงเล่นในเกมแรก
เนื่องจากว่าติดโทษแบนข้ามมาจากระดูกาลก่อน
แล้วก็ ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับ
เกมล่าสุดนัดที่สองของระดูการที่เปิดบ้าน